บันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูนาทีแห่งชีวิต
ซึ่งนักแสดงสาวเกรทพัสสิตาเนี่ยเขาเป็นดาราสาวจิตอาสา

ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ไปพร้อมกันก่อนเลยค่ะ
นี่นี่ไอ้หมาหามขาเรา โอเค ครับผมคุณหมอ โอเค ไม่ครับคุณหมอโทษทีคุณหมอ ให้ผู้ชายมา อ่าคุณลูกคุณลูกงั้นงั้นงั้นเส้นมาอีกแล้วเส้นเส้น เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่เกรซเนี่ยไปร่วมงานกับกู้ภัยนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว
เกรทเล่าว่าเธอเนี่ยได้ยินเสียงภรรยาร้องโอดโอยบอกว่าออกแล้วออกแล้ว
ปรากฏภาพที่เห็นก็คือศีรษะเด็กทารกดันผ้าถุงของคุณแม่ออกมาแล้ว นี่แบบนี้
ภาพนี้เลยคุณผู้ชมแต่เด็กเนี่ยออกมาได้แค่หัวคือไหล่ยังติดอยู่ข้างใน
เธอก็เลยช่วยทำคลอดออกมาจนเด็กปลอดภัยค่ะ
ความรู้สึกของเธอช่วยทำคลอดครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ช่วยประคองไว้แล้วก็จัดท่าให้คุณแม่อ้าขาออกอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือคุณแม่ก็คงมีแรงเบ่งสักพักนึงน้องก็ออกมาปลอดภัยดี

ก็ทำให้เกรสรู้สึกว่าเกรสยิ่งรักในงานจิตอาสามากขึ้น
แล้วก็ซึ้งถึงคำว่าเป็นแม่
เพราะว่าคุณแม่เขาอดทนมากจริง
นี่คือความรู้สึกบางส่วนของเธอนะ
อินสตาแกรมของเกรสเองก็เล่าเหตุการณ์

เขาบอกว่ามีติดแฮชแท็กเลขหนึ่งหกสองสี่กับหนึ่งสี่

เนี่ยเป็นเบอร์สายด่วนกู้ภัยนครหลวง

ส่วนหนึ่งสี่หนึ่งแปดเป็นเบอร์สายด่วนมูลนิธิปอเต็กตึงนั่นเอง
คือถ้าเกิดว่ามีเหตุด่วนเหตุ ฉุกเฉินเนี่ย เหตุด่วนเหตุร้าย
โทรไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใคร

ก็ตามแต่แล้วแต่วิจารณญาณ
อันนี้อย่าพึ่งเลยดีกว่าอันนี้อย่าพึ่งเลย

จำตัวเลขนี้ดีเผื่อจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรยังไงนะคะ